ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สมุทรปราการนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบเจ็ดปีนะ
เขาก็มีอาการทางจิตประสาทก็พิการทางสมอง
ที่ทางคุณแม่เขาบอกนะครับปรากฏว่าต้องถูกเพื่อนนะแทงตาย
เพราะว่ามีปัญหากันนะทะเลาะวิวาสกระทบกระทั่งกันอะไรประมาณอย่างนี้
แต่ว่าแม่เขาก็ติดใจว่าโอ้โหต้องถึงขั้นแทงกันตายทำร้ายกันจนตายเลยเหรอนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึก เมื่อคืนวันที่สิบสองตุลาคมนะครับ
ในท้องที่สพสำโรงใต้ นะ ตำรวจได้รับแจ้งเหตุ
ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับที่เกิดเหตุเป็นบริเวณทางเดินที่เป็นปูนนะครับ
อยู่ในซอยไฟน้ำหมู่สิบเจ็ดตำบลบางย่าแพรกอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ผู้ตายหลังจากตรวจสอบแล้วพบว่าคือนายพีรยุทธ์ภูสิตอายุยี่สิบเจ็ดปี
บาดแผลเนี่ยคือถูกแทงเข้าที่ลำคอข้างซ้ายหนึ่งแผล
แล้วก็มีแผลถูกฟันที่ศีรษะที่หัวคิ้วนะที่หัวคิ้วอีกหนึ่งแผล
มีมีดพับปลายแหลมปักคาอยู่ที่คอด้วยนะครับแล้วก็มีรอยเลือดหยดเป็นทางยาวไปถึงปากซอยเลย
คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุ
ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะครับเป็นถนนเรียบทางด่วนบางย่าแพรก
จุดที่พบศพเป็นทางแคบ วันนี้ยังมี คราบเลือดแห้งติดอยู่ตามพื้นเลยนะครับ
เนี่ยฮะตรงจุดนี้ ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าช่วงเกิดเหตุ
ประมาณสามทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้ ตอนนั้นกำลังจะขับรถกำลังจะกลับบ้าน
เห็นผู้ตายขี่จักรยานยนต์ มาตรงจุดนี้มารอเลี้ยวเข้าซอยใต้ทางด่วนด่านบางย่าแพรก
แล้วมีจักรยานยนต์ขี่สวนทางมาผู้ตายต้องจอดรอก่อนตรงนี้มันผ่านได้ทีละคัน
ระหว่างนั้นมีจักรยานยนต์มาจอดต่อท้ายอีกสองคันคันหนึ่งผู้ชายขี่มาคนเดียว
อีกคันนึงเป็นผู้ชายกับผู้หญิงมาด้วยกัน
ก่อนที่ผู้ชายคนที่มากับผู้หญิงจะลงมาจากรถ แล้วก็ตรงไปใช้มีดแทงเข้าที่ผู้ตายเลยฮะ
คือคนที่เห็นเหตุการณ์บอกไม่พูดอะไรเลย แทงเลยฟันเลยแล้วก็พากันขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
ผู้ตายเนี่ยนะ มีดยังปักคาอยู่ที่คอ ก็วิ่งเข้าไปในซอยลอดใต้ทางด่วน
ก็คงจะเจ็บอะไปหาคนช่วยนะครับคือวิ่งไปจนทะลุออกมาอีกฝั่งแล้วข้ามถนนเพื่อจะไปที่บ้าน
แต่ว่าไปได้แค่ห้าร้อยเมตรฮะล้มแล้วก็เสียชีวิต
เขามาเหรอคือไอ้คนโดนแทงอะจะเลี้ยวแต่ไอ้สองคันตามตูดมา
แต่นี่เราไม่รู้เรื่องอะไรกันแต่รู้ว่า มันหยิบอะไรมาแทงอะ
แทงแล้วก็เลยห้ามบอกเฮ้ยอะไรกันอะ อะไรกัน แล้วเลี้ยวรถถอยไปเลย
คือมีความพิการด้านระบบประสาทเนื่องจากตอนอายุยี่สิบ
ติดยาเสพติดอย่างหนักตอนนั้นถึงขั้นประสาทหลอนก็ต้องพาไปรักษาบำบัดต้องกินยาไม่ให้
อาการกำเริบต้องกินทุกวัน คนในระแวกเนี่ยจะรู้กันดีว่าลูกชายสติไม่สมประกอบ
แต่ไม่มีพิษมีภัยกับใครนะครับอาจจะมีบ้างก็อย่างโวยวาย
เสียงดังอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าชาวบ้านเขาไม่ได้ถือสาแม่บอก
เมื่อวันศุกร์ที่สิบเอ็ดตุลาคมลูกชายกับผู้ก่อเหตุความจริง
เป็นเพื่อนกัน ไปดื่มสังสรรค์ด้วยกันแต่ว่าคืนนั้นลูกดื่มหนัก
มากจนเมาผู้ก่อเหตุเป็นคนพามาส่งที่บ้านนะมาถึงบ้านได้
สักพัก ลูกออกไปอีก เอามีดไปด้วยความมีดในครัวไปด้วยบอก
ว่าจะไปแทงเพื่อนคนที่พามาส่งซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุเนี่ย
ก็บอกว่าถูกพูดหยามใส่ พอไปเจอกันก็มีการพยายามทำร้าย
กันแต่เพื่อนห้ามเอาไว้ไม่มีเรื่องเกิดขึ้นซึ่งทุกคนคิด
ว่า มันก็คงจะ จบแล้วไม่มีอะไรหรอกเพราะว่า ผู้ตายเองก็
เป็นคนมีอาการทางประสาทอาจจะอาการกำเริบ กระทั่งเมื่อวานนี้
ลูกขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านก็ไปคนเดียวตามปกติไปไม่ถึง
ชั่วโมงหนึ่งมีคนโทรมาบอกแม่ว่าลูกถูกแทงเสียชีวิต ตอน
ที่ได้รับแจ้งแม่บอกไม่กล้าไปที่จุดพบศพนะ กลัวทำใจไม่
ได้ แล้วก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาฆ่ากันขนาดนี้แม้ว่า
ลูกเธอก็ยอมรับว่าในคืนวันนั้นไปหาเรื่องเขาก่อนแต่มัน
ก็แบบมีอาการทางจิตประสาทอะแล้วมันก็น่าจะจบไปแล้วก็ขอ
ให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด โดยจะไม่

จะถามมันว่าทำไมต้องฆ่าลูกพี่ด้วย เอาตายเลยเหรอกะเอา
ให้ตายเลยเหรออืมทั้งทั้งที่เขาไม่สมประกอบอะสติไม่ดีอะหลัง
สอนก็ได้ไม่ต้องเอาถึงตายหรอกจริงป่ะพี่ถามแค่เนี้ยว่า
ทำไมถึงเอาตายอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามมันแค่นี้ แล้วก็ไม่
ทำอะไรมันหรอกแล้วให้กฎหมายดำเนินคดีให้มันถึงที่สุด

ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของฝั่งผู้ก่อเหตุบ้างนะคะ บ้าน
ล็อกประตูไม่มีคนอยู่บ้าน แต่เราก็ได้คุยกับแม่ของคนก่อ
เหตุนะคะอยู่บ้านติดกัน แม่บอกว่า ลูกชายกับผู้ตายเคยทะเลาะ
กันมาก่อนมีปากเสียงมาก่อน ผู้ตายอะเคยจะเอามีดมาแทง
ลูกชายแม่นะอืมเนี่ยถ้าลูกชายแม่ไม่ทำก่อนลูกชายแม่อาจจะเป็น
คนที่ตายก็ได้นี่แม่บอกแบบนี้แต่ก็เมื่อลูกชายแม่ไป
ก่อเหตุฆ่าคนตายแล้วก็ต้องเป็นคนผิดนั่นแหละเพราะว่าไป
ฆ่าคนตายแต่ก็อยากจะให้มาดูนะว่าสาเหตุมันคืออะไรเป็น
การป้องกันตัวหรือเปล่าอันนี้แม่คนก่อเหตุบอกแบบนี้นะ
หลังเกิดเหตุลูกชายก็โทรไปบอกว่าขอหนีไปตั้งหลักไม่
เกินสองวันจะมอบตัวแล้วก็จะให้การกับตำรวจแม่ก็เลยบอกว่า
ถ้าลูกมามอบตัวทุกคนก็จะได้รู้ว่าสาเหตุคืออะไรกัน

เพราะว่าแม่เขาสงสัยว่าในเมื่อลูกเขาสติไม่ค่อยดีทำไมลูกเราถึงต้องไป
ถ้าเราไม่ทำเขาถ้าเป็นคุณเนี่ย
ถ้าคุณโดนอย่างนี้ถ้าคุณไม่ทำกลับคุณจะรอดไหม
จริงไหมเราต้องเห็นถึงระหว่างถ้าเกิดเป็นเราเนี่ยใช่ไหม
คุณมีมีดลูกชายฉันไม่มีมีดใช่ป่ะ
มันก็ต้องสู้กลับกันอย่างนี้
แต่ที่แม่พูดถึงเนี่ยมันคือวันที่สิบเอ็ดตุลาใช่ไหม
ที่ผู้ตายพยายามจะไปหาเรื่องแล้วก็มันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะวันนั้น
แต่วันเกิดเหตุเนี่ยถ้าตามที่พยานบอกก็คือ
คนก่อเหตุมาถึงก็ลงจากรถก็ไปแทงเขาเลยไง ค่ะ
เราก็ต้องไปดูว่าในวันนั้นมันมีการ จะแทงกันก่อนแล้วป้องกันตัวหรือเปล่า
อยู่อยู่แบบว่าต้องป้องกันตัวด้วยการว่าเจอหน้าวันนี้แล้วแทงเลย
เพราะว่าเพราะเดี๋ยววันอื่นจะมาจะมาแทงฉันตายอย่างนี้มัน
มันข้ามวันมันอ้างป้องกันตัวไม่ได้ตามหลักของกฎหมายอะนะ มันไม่ใช่ป้องกันตัว นะ
พันธุ์ตำรวจเอกประเสริฐบัวขาวภูมิกับการสพสำโรงใต้
บอกว่าตอนนี้ตำรวจได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับคนก่อเหตุแล้วนะครับ
รู้ตัวแล้วว่าเป็นใครแล้วก็หนีไปอยู่ที่ไหนรู้แล้ว
อืมตำรวจบอกว่าคาดว่าไม่เกินสองวันได้ตัวแน่นอน
อ่าส่วนแม่คนก่อเหตุบอกลูกบอกอีกสองวันจะมามอบตัวใช่ไหม ค่ะ
เบื้องต้นก็จะแจ้งข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับอ่า
ถ้าสอบปากคำแล้วพบเข้าข่ายกระทำผิดอื่นร่วมด้วยก็ต้องแจ้งข้อหาเพิ่ม
แต่ที่พยานบอกเห็นมากันสามคนนะครับ
ต้องไปดูว่าอีกสองคนเขาจะมีส่วนไม่มีส่วนอะไรยังไงนะ ค่ะ
แต่คนนี้นี่หนีไปเลยพอแทงเขาเสร็จ ค่ะ
ก็รอว่ามอบตัวแล้วก็จะแก้ตัวว่ายังไงนะคะ